ไปดูที่ความคืบหน้าเหตุการณ์รอบวันกันก่อน

มีรถบรรทุกสินค้าครับเสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งคนขับรถนั้นเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย

ครับ กู้ภัยพัทลุงเข้าช่วยเหลือชายอายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่บนถนนหลังถูกรถบรรทุกหกล้อชนบนถนนเพชรเกษมในพื้นที่หมู่ห้าตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง โดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่กลางถนนในสภาพพังยับเยินส่วนรถบรรทุกหก
ปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนนเจ้าหน้าที่นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนขับรถบรรทุกเปิดเผยว่าเพิ่งกลับจากส่งของที่จังหวัดตรัง

จู่ก็เห็นรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาเลนกลาง

แต่รถจักรยานยนต์ก็ยังเบี่ยงตามมาทำให้เสียหลักพุ่งชนจนเกิดเหตุสลดขึ้น
หลังเกิดเหตุญาติของผู้เสียชีวิตให้ปากคำกับตำรวจว่า
ชายคนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวทและทานยาต่อเนื่องมานาน
ตำรวจเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำอัดลม
ชนควายบนถนนศรีขอรภูมิสุรินหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบ

ทำให้ควายเพศเมียอายุราวสี่ปีและห้าปีจำนวนสามตัว
ถูกรถชนลำตัวและหัวนอนตายอยู่ข้างทาง
ห่างออกไปพบลูกควายเพศผู้อายุเก้าเดือน

สร้างความเวทนาให้กับชาวบ้านที่มาพบเห็น

กำลังขับรถไปส่งน้ำอารมณ์ให้ลูกค้า

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝูงควายจำนวนมาก
วิ่งออกมาจากข้างทางในระยะกระชันชิด
จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนตายทั้งสี่ตัว
หลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
เบื้องต้นยังไม่พบชาวบ้านแสดงตัวเป็นเจ้าของ

เพื่อตามหาเจ้าของมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถหกล้อพุ่งชนท้ายรถพ่วง

ถนนสายสามสามหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตะบนท่าบุญมี

ที่นั่งอยู่ด้านหน้าได้รับบาดเจ็บสามคน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือ

แต่นายสิทธิชัยช้างพันธ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
หนึ่งในผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ขณะเข้าช่วยเหลือได้ยินเสียงนายสิทธิชัย
ฝากสั่งลาครอบครัวและบอกแม่ให้ดูแลตัวเองให้ดี
ก่อนนำตัวออกมาได้และเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แอมโมเนีย ก็จะคอยวัดประเมินอาการของคนเจ็บเรื่อยๆ ว่า sat drop ไหมชีพจรเขาเป็นยังไง ก็คอยประเมินอาการไปเรื่อยๆ แล้วมาช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะนำตัวน้องออกมาได้
น้องจะมีอาการบอกว่า

ผมไม่ไหวแล้วผมจะไปแล้ว
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำคนขับรถพ่วงและผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง